คนตกอกตกใจหนีกันวุ่นเลยค่ะเพราะว่าอยู่อยู่
มีน้ำพุ่งขึ้นมาสูงกว่าห้าเมตรนะคะ
ท่อส่งน้ำปลาปลาขนาดใหญ่มันแตกคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะโอ้สูงกว่าตัวรถไม่รู้กี่เท่านะคะ

โอ้กระเซ็นส่องแสงกระทบกระแสจนลุ้งขึ้นเลย

นี่คือถนนสุขุมวิทย์นะคะค่ะ
เข้าพัทยาช่วงตลาดเตาถ่านทองทิพย์จังหวัดชนบุรี
ท่อส่งน้ำปลาปลาขนาดใหญ่มันแตกค่ะ
แล้วน้ำก็พุ่งสูงกว่าห้าเมตร
คือเห็นแบบนี้นอกจากนี้ก็ยังทะลักเข้าไปท่วม

แตกตื่นตกใจเก็บข้าวของหนีน้ำกันโกลหนนะคะ
คือพอเหตุการณ์นี้จบลงเนี่ย
ก็ต้องตามมาด้วยการทำความสะอาดร้านนะคะ
ก็ยังดีที่ยังไม่มีข้าวของเสียหาย
โอ้โหอยู่มันก็แตกกระจายแบบนี้เลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงเช้าเลยค่ะเจ็ดโมงครึ่งของวันนี้
ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกอยู่มีเสียงดังขึ้นมา
แล้วก็เห็นภาพนี้ค่ะน้ำพุ่งกระจายเหมือนน้ำผู้เลยค่ะ
บางคนก็ตกใจวิ่งหลบนะคะ
พอออกมาดูอีกทีอ๋อถึงได้รู้ว่าท่อประปาแตกนะคะ
แล้วน้ำก็ไหลเข้ามาในร้านนะคะของเธอแล้วก็ร้านข้างเคียง
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ประปาก็เข้ามาซ่อมค่ะ
ผู้รับเหมาการประปาสัตหีบบอกว่าที่ท่อแตก
เกิดจากการก่อสร้างขยายถนนตรงนั้นนะคะ
ทำให้ท่อเกิดการดันตัวแล้วก็เสียหาย
พอท่อแตกน้ำปลาปลาก็พุ่งออกมา

เย็นนี้น่าจะกลับมาใช้ได้ปกตินะคะสำหรับน้ำปลาปลาของจุดนี้ค่ะ
โอ้โหเหมือนวิ่งเข้าไปในน้ำตกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ

ท่อมันมันหนักอะพี่

อ๋อ เนี่ยมันเป็นการหย่อนตัวของ

แล้วทีนี้ก็เวลาเปิดเปิดช่วงยาวปุ๊บท่อมันจะหย่อนตัวลงไป
ก็คือทำให้ตรงรอยต่อมันขาดออกจากกันใช่ไหมครับ

ก็คือก็คือเนี่ยครับ เราก็ได้เชื่อมหน้าด่านใหม่
เชื่อมใหม่ใช่ไหมครับ

นี่แหละค่ะก็ไปซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ

คาดว่าเย็นนี้น่าจะใช้ได้ตามปกติค่ะ